เขาบอกว่าตอนนี้ชี้ช่องรวยกันใหญ่เลยนะฮะ

เขาบอกว่าเป็นของแถมจากขนมกำลังฮิตเนี่ยนะ
เออมีคนซื้อใบเดียวเนี่ยแสนนึงนะ

ปัดฝุ่นนำมาขายใหม่ฉลองครบรอบสามสิบปี
ทำให้นักสะสมการ์ดเนี่ยตาลุกวาวนะครับ
จะมีการผลิตการ์ดทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแบบ
แต่ความพีคเนี่ยนะมันอยู่ที่จะมีการ์ดเพียงหนึ่งแบบเท่านั้น
ผลิตเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบใบจากทั้งหมดแปดแสนใบ
หากใครสุ่มได้อาจจะกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัว
นี่ดูดิเห็นซื้อมาห้าหมื่นเห็นไหมนางเขียนน่ะ

ให้ไปเกิดแลนด์ดินแดนของสะสมโมเดลฟริกเกอร์
งานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ชื่อชื่อชื่อเฟสเหรอ มันยาวยาวเนอะ
แต่กว่าจะได้สี่ใบนี้มาก็ควักเงินไปไม่น้อยเลยนะครับ
โดยเจ้าตัวนั้นไล่เรียงราคาออกมาดังนี้นะครับ

เมื่อก่อนจริงฉันเป็นตุ๊ดฉันยังเคยมีเลย

ต้องซื้อขนมมาเยอะแล้วมาแกะ ขนม

คุณเอาไปแจกผู้ชายเหรอ เออใช่ทำไม

ผู้ชายชอบขอการ์ดแล้วเราชอบกินขนมกันแล้วก็แอป
ไม่ที่ผมรู้เพราะว่าสันดารตอนโตกับตอนเด็กน่าจะเหมือนกัน

ใบที่สองนี่ก็ซื้อมาแสนสามนะฮะ

ใบที่สี่เนี่ยห้าหมื่น พร้อมกันนี้นะบางคนก็เก็บสะสม
เจ้าตัวเขาชี้แจงนะบอกว่าราคาที่จ่ายไปคือราคาที่ตนเองเนี่ยรับได้ไม่ใช่ราคากลางหรือว่าราคาตั้งต้น
ดังนั้นถ้าหากมีคนอื่นที่เสนอราคามาสูงกว่าตนก็สามารถขายที่อื่นได้เลยนะ
จะได้แบ่งปันกันสะสมนะเนี่ยมันเป็นความทรงจำในวัยเยาว์นะครับกับเพื่อนๆคนอื่นๆเขามีความสุขเอาลองฟังหน่อย
ลองฟังหน่อย ให้ไปเกิดแลนด์ดินแดนของสะสมโมเดลฟิกเกอร์งานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟังดู
โทษนะพี่ โอ้โห นี่นะสะสมการ์ด
เออไม่เขาเขาขายของเล่นด้วยไงเธอ

ชื่ออะไรนะไปให้ไปเกิดแลนด์ดินแดนของสะสมโมเดล
อยเปอร์เซ็นต์ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด